อ๋อก็ต้องเอาไปส่งให้ใครหรือให้ฝาก ใครเลี้ยง หรือเปล่า แต่ เขาพูดตรงๆเลยว่า ผมฆ่าไปแล้ว ก่อเหตุนี่คือผมอยากได้ลูกชายครับ อยากได้ลูก
ลูกสาวมีสองคนแล้วลูกสาวครับ ใช่ ไม่สมหวังก็เลยเอามาฆ่าทิ้ง
ยอมรับไหม ยอมรับครับ

สามเนี่ยผมขอเป็นผู้ชาย แล้วก็ผมไปปรึกษาหมอแล้วรู้อีกทีหนึ่งเมียท้องป่อง ท้องป่องก็เลยอ่าอ่าโควิดหาเงินไม่ได้ อ่าฮะ
ไม่มีตังค์ที่จะเลี้ยงต่อ ก็เลย ก็เลยต้องตัดสินใจอย่างนี้ครับ

ให้เขาพาไปให้หา แต่

เอามาหาเลย เรากับญาตินี่อยู่ห่างกันไหมครับ ก็แค่อยู่ชั้นสาม
ข้างล่าง แล้วเราเห็นเขาเอาตอนอุ้มลูกใส่รถไปไหมคะ ไม่เห็น

แล้วเขาก็มาบอกมากอดร้องไห้แล้วบอกว่าลูกไม่มีแล้ว
ก็บอกแล้วเธอเอาไปไหนเขาก็พูดมาที่เสือครึ่ง
เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากได้ลูกผู้หญิงแล้วเขาบอกว่าเขามีสองคนเขาแล้ว
ครับเขาว่ายังไง อยู่ แล้ว เขาบอกว่าลูกไม่อยู่แล้วนะ หนูก็ คิดว่าเขาไปส่งให้ใคร
ก็นึกว่าไปส่งให้ใครหรือให้ฝากใครเลี้ยงหรือเปล่า
ตรงๆเลยว่าผมฆ่าไปแล้ว ใช่ค่ะหนูก็เลยยอมรับ ผมบอกว่าฆ่าไปแล้ว

มีลูก มีลูกอ่าแล้วสองคนแล้วเป็นผู้หญิง
แล้วพอดีลูกคนที่สามออกมาเป็นผู้ผู้หญิงอีก
ก็เลยอ่าคือต้องการที่จะได้ลูกผู้ชาย
ก็เลยฆ่า ฆ่าลูกคนที่สามที่เกิดมา
เขาให้เหตุผลว่ายังไงคะที่เขาฆ่าค่ะ

กับ ภรรยาครับ มารับมารับว่าเอาลูกไปฆ่าแล้ว ครับ ครับหลังจากที่จุดนี้ไปแล้ว
เขาไปไงต่อครับ ก็คือเอานี่ไปก็คือเอาลูกไป อ่า ก็ขับรถไป ฝังที่สุสานจีนที่ดอย สะเก็ดครับ

จีนครับที่ดอยสะเก็ด ข้อหา เพื่ออำพราง
ครับ ข้อหาที่แจ้งตอนนี้อะครับ คือฆ่าผู้อื่น โดยเจตนา เขา
แล้วก็ สเลดศพ ครับ ตรงนี้เขาไม่กลัวเหรอคะที่เขามาสารภาพกับเมียเขาไม่กลัวถูกจับหรือว่าอารมณ์ชั่ว วูบคะ ก็ก็ เขาก็
ก็รับอยู่แล้วฮะรับสารภาพ ก็เตรียมเตรียมใจว่าจะติดคุก